ชมดอมน้ำแข็งจำวลีนี้ได้ไหม

ที่เติมน้ำมันแล้วแล้วไม่ ไม่จ่ายตังค์อะ ไม่จ่าย
เกิดขึ้นอีกแล้วนะจากวลีนี้แต่คราวนี้น่าหวัดเสียว

ที่สายขาดมันมีระบบเซฟตี้

นะครับกระชากไปเลยนี่ครับโอ้โห
สายเติมน้ำมันกับหัวจ่ายขาดครับคุณผู้ชม
ทุ่มยี่สิบสี่มิถุนายนที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ที่ริมถนนสุขุมวิทย์อำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ
นางสาวกุลวรางอายุยี่สิบแปดปี
เป็นคนเติมน้ำมันรถคันนี้
นะครับพาไปดูร่องรอยที่เสียหายตรงหัวจ่าย

หัวจ่ายชำรุดเสียหายเธอเล่าบอกว่ารถเก่งคันนี้
มาจอดที่ตู้เติมน้ำมันจึงเดินไปถามว่า
พี่พี่เติมน้ำมันอะไรคะนะครับคนขับเป็นผู้ชาย
หมวกแก๊ปอายุสามสิบแง้มกระจกลงมานิดเดียวนะ
นิดเดียวบอก เก้าสิบห้าเต็มถัง ค่ะ
ก็เลยถามคนขับอีกมีสะสมแต้มไหม
คราวนี้คนขับทำหน้าแปลกเหมือนกลัวอะไรสักอย่าง
ก็สังเกตเห็นความผิดปกติแล้วคราวนี้เดินไปแจ้งแคชเชียร์เลย

หรือว่าน้ำมันกระฉอกน้ำมันรั่วมันจะตัดทันทีเลย ไม่งั้นแล้วก็อืม
โอ้โหไม่รู้จะระเบิดหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอะไรเบิร์ตทราบ
ภายหลังพี่เขาบอกรถคันนี้เคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้ว
นี่แหละครับไอ้เก้าห้าเต็มถังเนี่ยระวังหน่อยนะระยองนะ
นะครับเนี่ยไปอีกแล้วไม่รู้จะไปทำปั๊มไหนอีก